คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่จังหวัดพิจิตรกันหน่อย
ที่พิจิตรเขามีชาวบ้านกว่าสองร้อยคนไปร่วมพิธีอุปสมบท

พึ่งแตกฮือมา
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็โดนพึ่งไล่ต่อยครับบาดเจ็บไปสามสิบกว่าคน
โอ้โหนี่นะฮะเป็นเจ้าหน้าที่กำลังเร่งช่วยการประถมพยาบาล
ให้กับประชาชนที่เดินทางเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาลโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรครับ

หลังถูกฝูงพึ่งหลวงรุมต่อยทั้งหน้าทั้งตัว

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดสรรปฐุม
เพื่อไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นายสมชายแก้วทรัพย์วัยยาวัชกรของวัดเล่าบอกว่าทีมวันที่สิบหกเมษายนเนี่ย
ทางวัดมีการจัดงานบวชก็คืองานอุปสมบทหมู่
มีชาวบ้านกว่าสองร้อยคนไปร่วมพิธี
ช่วงเกิดเหตุก็เป็นช่วงที่เสร็จสิ้นพิธีแล้ว
ชาวบ้านกำลังใส่บาทพระสงฆ์เป็นพระใหม่
ระหว่างนั้นมีนกพิราบบินไล่กันมา
แล้วก็ไปชนรังพึ่งหลวงขนาดใหญ่ซึ่งอยู่ที่บริเวณชายคาของโบสถ์
รังพึ่งหลวงมันแตกพึ่งแตกรังบินว่อนไล่ต่อยชาวบ้านครับ
จากนั้นเหตุการณ์มันก็ชุลมุนชาวบ้านก็วิ่งหนีร้องนะครับ
กลัวด้วยชาวบ้านพากันวิ่งหนีฝูงพึ่งกระเจิดกระเจิง
ทำให้มีคนถูกพึ่งต่อยต่อยหน้าต่อยตาต่อยตัวปูดบวมกันไปสามสิบกว่าคน
จำนวนนี้สิบคนมีอาการแพ้และบวมกู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ
ก็วนได้แล้วสามรอบ ก็ไม่มีปฏิกิริยาว่า ผึ้งจะ บินลงมาต่อยอะนะ
แล้วทีนี้พอพระบวชเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้พระจะเดินออกจากโบสถ์
แล้วทีนี้มีนกพิราบฝูงนึงไม่รู้ว่าตกใจเรื่องอะไร
ก็คือบินมาชนรังพอชนรังปุ๊บ ตัวก็ตกลงมา
พอตัวตกลงมาปุ๊บคนที่รอที่จะใส่ย่ามพระ
เกาะตลอดครับไม่เคยไม่เคยมีการต่อยอย่างนี้สักทีนึงนะนะ
แต่งานบวชมันมีหลายงานแล้วนะ

เป็นอาถรรพ์เป็นลางเป็นความเชื่อ

ก็ให้คนเจ็บนั้นกลับบ้านไปพักรักษาตัวที่บ้านกันต่อไปนะครับ